คุณผู้ชมครับอินเทอร์เน็ตนั้นสามารถไปเติมเต็ม
การพัฒนาการศึกษาให้กับเด็กในชนบทได้
ให้มีความเท่าเทียมและก็ทัดเทียมกับเด็กในเมืองนะครับ
ดังนั้นอินเทอร์เน็ตจึงเป็นหัวใจสำคัญ
ที่ทำให้เด็กเขาได้ศึกษาความรู้เพิ่มเติม

วันนี้คุณกมลวันการิพัฒน์พาคุณผู้ชมไปดู
ห้องเรียนดิจิทัลในโรงเรียนชนบทกันนะครับ

ห้องเรียนคอมพิวเตอร์สื่อการเรียนการสอน

ให้น้องในโรงเรียนวัดชีธารามจังหวัดสุพรรณบุรี
มีความรู้ที่มากขึ้นนอกเหนือจากตำราเรียน
แต่ที่ผ่านมาถูกเพลิงไหม้เสียหายทั้งหมด
จึงใช้สาราการประเรียนวัดชีธาราม

ให้นักเรียนผัดกันใช้เพียงสามเครื่อง
การเรียนการสอนที่โรงเรียนเนี่ยเน้นวิชาการอยู่แล้วนะคะ
ในห้องเรียนเนี่ยก็ค่อนข้างจะ เต็มหลักสูตรเต็มที่
แต่พอมีอินเทอร์เน็ตมาเติมเต็มเนี่ยก็เหมือนเขาได้ความรู้ที่กว้างไกลไปอีก
การจะ search หาเอ่อเรื่องใหม่ๆที่ข้อสอบโอเน็ตก็ออกสอบด้วยนะคะ

ทำให้ ช่วงความสนใจของเด็กเนี่ยยาวขึ้นนะคะ
ความชื่นชอบด้วยช่วงความสนใจยาวขึ้น
ก็สามารถที่จะจัดการเรียนการสอนให้เด็กเนี่ยได้นานขึ้น

การท่องโลกอินเทอร์เน็ตถือเป็นอีกบทเรียน
ที่เป็นโอกาสให้นักเรียนในชนบทได้พัฒนาตัวเอง
ให้เทียบเท่ากับนักเรียนที่อยู่ในเมืองค่ะ
วัดได้จากผลการสอบโอเน็ตนักเรียนโรงเรียนวัดชีธาราม

ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
จากจำนวนโรงเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ โรงเรียน
เพราะว่าอินเทอร์เน็ตได้ความรู้มากกว่า
อย่างเช่นพวก งานข่าวสารอะไรต่างได้มากกว่าครับ
แล้วก็หาได้ง่ายกว่าพวกหนังสือพิมพ์ครับ
เพราะว่าได้ข่าวที่เราต้องการ
อาคารที่ยังไม่ไฟไหม้ได้ได้ความรู้มากกว่า
เพราะว่าตรงนี้คอมมันน้อย
แล้วก็เพื่อนบางคนก็ไม่ได้เรียน
แม้ว่าคอมพิวเตอร์จะมีไม่เพียงพอต่อความต้องการ
แต่ทางโรงเรียนก็ยังให้ความสำคัญกับวิธีการสอนหนังสือ
ให้นักเรียนรักการอ่านควบคู่ไปด้วย
เพราะมองว่าหนังสือสามารถติดตัวไปได้ทุกที่ค่ะ
แต่ที่ผ่านมาก็มีภาคเอกชน
ที่เห็นความสำคัญของการศึกษา
จึงเข้ามาช่วยสนับสนุนเรื่องอาคาร

เพื่อเพิ่มโอกาสการเรียนรู้ให้เด็กๆในชนบทค่ะ

แต่ว่าเขาโชคร้ายเมื่อปลายปีเกิดเพลิงไหม้
อาคารเสียหายหมดเลยนะครับรวมถึงห้องสมุดคอมพิวเตอร์เราด้วย

เราจะเอาคอมพิวเตอร์มาเติมเต็มเหมือนเดิม

การนำเทคโนโลยีสื่อการเรียนการสอนดิจิทัลเข้ามาใช้
นอกจากจะช่วยเพิ่มคุณภาพการศึกษา
ให้เด็กในพื้นที่ชนบทที่ห่างไกลแล้ว
ยังช่วยลดช่องโหวด้านบุคลากรครู
ในพื้นที่ห่างไกลที่ขาดแคลนได้อีกทางหนึ่งด้วย
กมลวรรณการีพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน